คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยเป็นการปะทะกันของผู้โดยสารที่จะซื้อตั๋วรถตู้

ไม่แน่ใจว่าเป็นการสื่อสารกันผิดพลาดหรือเปล่า
ผู้โดยสารผู้หญิงท่านนี้บอกว่าก็ซื้อตั๋วตอนบ่ายสองโมงครึ่ง พอถึงบ่ายสองโมงครึ่ง
ไงปรากฏคนขับรถตู้ไล่ไล่เธอลงไป บอกยังไม่ใช่รอบนี้ ไล่มา สินทรัพย์ส่วนตัวค่ะอย่ามาจับสินทรัพย์
หนูจ่ายเงินแล้วแล้วพี่บอกให้หนูขึ้นบ่ายสองครึ่งแล้วเวลานี้มันกี่โมงแล้ว
บ่ายสองครึ่ง นี่บ่ายสองห้าสิบหก
แล้วพี่บอกว่ารถมันเต็ม ไปไม่ได้จะไปได้ไงล่ะ
อ้าวแล้วพี่รับหนูทำไมอะ แล้วพี่รับหนู
แล้วพี่รับเงินหนูไปทำไมแล้วถ้าพี่บอกว่ามันขึ้นไม่ได้ตั้งแต่แรก
หนูจะได้ไม่เสียเวลารอ เรื่องมากไปไปไป
อย่ามาแตะต้องตัวหนูอย่ามาแตะต้องตัวหนู
อย่ามาแตะต้องสินทรัพย์ส่วนตัวของหนู หนูได้ตั๋วมา แล้วหนูก็จ่ายเงิน เรียบร้อยถูกต้อง
กับการซื้อตั๋วแล้วพอหนูรอรถมาบอกว่าเต็มไปไม่ได้
คืออะไรคะ รู้แหละว่าผู้ชายคนนี้ไม่ให้ผู้หญิงคนนี้ขึ้นรถ
แต่เรื่องมันเป็นไปมายังไงดอม คุณผู้ชมพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งฟังไป
แล้ววิเคราะห์ไปพร้อมกันนะว่า เอออยากรู้มากเลย
ความผิดเนี้ยหรือความไม่เข้าใจกันเนี้ยมันเกิดขึ้นจากส่วนไหน เออเออ
แล้วไปเกิดขึ้นตอนไหนภาพที่เห็นอยู่คุณผู้ชม
ผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้โดยสารนะเธอก็ถ่ายคลิป
เถียงกับพนักงานปล่อยรถว่าทำไมถึงโดนให้ลงจากรถอะ
แล้วให้ไปรอขึ้นรอบใหม่ทั้งที่เธอก็จ่ายเงิน
ซื้อตั๋วเที่ยวนี้ไปแล้ว แล้วตอนซื้อเนี่ย
ซื้อตัวรถตู้ไปบางแสนคนขายตั๋วก็บอกว่าให้ขึ้นรอบบ่ายสองโมงครึ่งนะ
พอถึงเวลาเธอก็ขึ้นไปบนรถตู้ครับแต่โดนคนขับเนี่ยไล่ให้ลงมา
บอกว่ามันไม่ใช่รอบนี้ เธอไม่ได้ซื้อรอบนี้ต้องขึ้นรอบอื่น
เธอก็เลยเอาเรื่องนี้ไปแจ้งกับคนขายตั๋ว
คนขายตัวก็บอกเพียงงั้นคุณต้องรอรอบต่อไปนะ
ทั้งทั้งที่ตอนซื้อเนี่ย พนักงานก็บอกเธอชัดเจนว่าให้ขึ้นรอบบ่ายสองโมงครึ่ง
คนเรามีธุระแล้วต้องขึ้นบ่ายสองโมงครึ่ง
จะให้ไปขึ้นเวลาอื่นได้ยังไงล่ะ
พอไปทวงถามก็เลยเกิดเหตุตามคลิปนี้เลยคุณผู้ชม

แล้วก็โดนอีกฝ่ายด่าทอตะคอกใส่อันนี้ที่ผู้หญิงบอกนะ

แล้วก็มีการอะงั้นคืนเงิน๑๔๐บาทค่าตัวมาให้
แต่ผู้โดยสารหญิงท่านนี้ยังบอกด้วยว่าตอนนั้นเธอกลัว

ก็ปลอดภัยดีนะไม่ได้โดนทำร้ายอะไร

อย่างไรก็ตามเนี่ยเธอบอกว่าสภาพจิตใจเธอย่ำแย่เลยนะ
หลังจากนั้นก็แจ้งแล้วก็ร้องเรียนไปแล้ว
แต่ถ้าฝั่งนั้นโดนบขศปรับ หนึ่งพัน บาท
แค่เรื่องพูดจาหยาบคายไม่ใช่เรื่องขายตั๋ว

คุณผู้ชมฟังความจากฝั่งผู้หญิงผู้โดยสารมาแล้ว

เสื้อน้ำเงินคนนี้พี่รังสรรค์ชี้แจงว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ผู้โดยสารมาซื้อตัวตอนบ่ายสองโมงครึ่งในราคา๑๔๐บาท
ระหว่างที่จะจ่ายตัวให้ก็บอกว่าคุณลูกค้าถ้ารถเข้ามาแล้วเนี่ย
ต้องดูก่อนนะว่ารถเต็มหรือเปล่าถ้ามันเต็มเนี่ยคุณก็ต้องรอรอบต่อไปนะ
แล้วผู้โดยสารผู้หญิงท่านนั้นก็ตอบตกลงด้วย
จนกระทั่งบ่ายสองห้าสิบครับมีรถตู้เข้ามารับผู้โดยสาร
ที่ได้ซื้อตัวไว้ก่อนหน้า มันก็เลยทำให้รถเต็มไงพี่เบิร์ต
อย่างนี้อย่างนี้คืออย่างนี้หรือเปล่า
คือไอ้รถเที่ยวบ่ายสองโมงครึ่งเนี่ยที่เธอซื้อเนี่ยมันยังไม่มา
แต่บ่ายสองโมงห้าสิบเนี่ย คือรถที่เที่ยวก่อนสองโมงครึ่ง
แต่เลสมา เออเลทมาอ่าใช่ มันเลทแล้วมันกระทบเป็นลูกโซ่
มันกระทบมาเรื่อยเต็มมาเรื่อยๆเต็ม มาเรื่อย เลท มา
ก็ต้องเอาคนที่เขาซื้อตัวไว้ก่อนขึ้นพอดีปั๊บมันเต็ม

ก็ซื้อไว้บ่ายสองครึ่งอะนี่ขนาดบ่ายสองห้าสิบแล้วนะ
รอบนี้ยังไม่ได้ขึ้นเลยที่ เธอโมโหไงฮะคุณผู้ชมฮะ อืม
แล้วทางพี่รังสรรค์พี่รังสรรค์พนักงานปล่อยรถ

ก็เลยตัดสินใจคืนเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทให้กับผู้โดยสารไป

พี่เขาก็บอกนะถ้าพี่ผิดพี่พร้อมขอโทษนะ
เรื่องนี้ทางบขศก็เรียกพนักงานรถตู้
คนดังกล่าวมาชี้แจงครับแล้วก็ลงโทษปรับพนักงานรถร่วม
ที่แสดงกิริยาใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสมเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท
แต่แม้ว่าจะมีการเรียกมาปรับแล้ว
แต่ผู้ร้องเรียนก็คือผู้โดยสารหญิงท่านนั้น
มองว่ามันควรโดนปรับเรื่องขายตั๋วด้วย
มันไม่ใช่แค่เรื่องใช้คำพูดไม่เหมาะสมไงคุณผู้ชม
แต่เรื่องขายตั๋วเนี่ยถ้าคุณขายแบบนี้โดยที่รู้ว่า
รอบก่อนคนก็เต็มมาแล้ว อืม
แล้วพอ ถัดมาเรื่อยๆถัดมาเรื่อยๆมันก็เต็มเต็มเต็มต่อไปอะ
พี่ว่าเรื่องนี้นะมันอธิบายตั้งแต่ต้นก็จบ
ไอ้คนขายตั๋วก็บอกเลยคุณรอบนี้บ่ายสองโมงครึ่งเนี่ย

ครับเพราะรถมันเลสถ้าเป็นเครื่องบินเขาเรียกเครื่องบินดีเลย์

มันเป็นก่อนบ่ายสองโมงครึ่งฉะนั้นรอบบ่ายสองโมงครึ่งของคุณเนี่ย
มันอาจจะเป็นบ่ายสามนะหรือ บ่ายสามกว่านะก็ อธิบายตั้งแต่ต้นตอนขายตั๋ว แล้วก็ถัดไปอีก เออ

อันนั้นไม่รู้แล้ว เออนะครับ ยอมรับนะ
เรื่องของการแสดงออกกับผู้โดยสารก็ยังไงพี่ก็ลองลองดูให้มันเหมาะสมก็แล้วกัน